ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมคือตอนนี้ต้องยอมรับว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
มันยังส่งผลกระทบอาจจะเบาบางลง
ก่อนหน้านี้หนักหนาสาหัสเลยสองพี่น้องค่ะ
เขาบอกว่าเอาล่ะรวบรวมดิ้นเฮือกสุดท้ายนะคะ
เงินเก็บที่มีเนี่ยเอามาเปิดร้านขายอาหารทะเลริมทาง
ปรากฏว่าคนแห่ไปซื้อเต็มเลยค่ะแล้วป้ายเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ
คนละครึ่งโครงการนี่แหละค่ะคุณเห็นไหมสแกนเนี่ย
คนมาซื้อเต็มเลยแล้วก็ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเนี่ย
ขายดิบขายดีค่ะเป็นบรรยากาศที่สองหนุ่มนะคะคุณผู้ชม
ให้บริการลูกค้าทั้งมีการตักกุ้งหอยปูปลาหมึก
จากรังโฟมแช่น้ำแข็งใส่ถุงตามที่ลูกค้าสั่งค่ะ
นำขึ้นช่างคำนวณราคาเสร็จสับนะคะแล้วให้ลูกค้าเนี่ยสแกน
จ่ายตามโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลเรียกว่ามือเป็นระวิงเลยนะคะ
หลังจากที่ช่วยกันเปิดร้านริมทางจำหน่ายอาหารทะเล
ริมถนนเวียงพิงตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่
ลูกค้าเนี่ยมีทั้งประชาชนในพื้นที่ประชาชนทั่วไปนักท่องเที่ยว
แวะเวียนมาค่ะมาอุดหนุน แล้วนำอาหารทะเลเนี่ยนะคะ
ปิ้งย่างบนดอยไปรับลมหนาวบนดอยขายดิบขายดีเทน้ำเทท่า
แกนกันแบบไม่ทันโอ้คุณดูนะทั้งปูทั้งกุ้งนะคะ
คุณนัทพงศ์สมศรีอายุยี่สิบแปดปีเจ้าของร้านบอกว่า
ก่อนหน้านี้ทำอาชีพขายประกันแต่ว่าหลายเดือนที่ผ่านมาได้ผล
ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันระบาดเศรษฐกิจชะงักงานถูกไหม
ไม่มีใครไปซื้อประกันก็เลยตัดสินใจ
ร่วมกับวรินทรสินลีอายุยี่สิบสามปี
น้องชายที่ทำอาชีพเป็นคนขับรถส่งอาหารก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะ
นำเงินก้อนสุดท้ายไปรับอาหารทะเลสดจากสมุทรปราการมาขาย
โดยมีแฟนสาวของน้องชายมาช่วยด้วยอีกแรงหนึ่ง
ช่วงแรกขายได้ไม่มากวันละสักประมาณ สองพันถึงสามพัน บาท
อันนี้ก็เยอะแล้วนะแต่หลังจากที่เอาล่ะ
ทางร้านไปเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งปรากฏว่าลูกค้าเนี่ย
เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะจาก สองถึงสามพัน คุณ
เพิ่มขึ้นกว่าสามเท่าตัวตอนนี้ขายตกวันละกว่าหมื่นบาทนะคะ
ก็เลยมีการขยายโครงการอยากให้ขยายโครงการออกไปเรื่อย
เพราะช่วยทั้งร้านค้าแล้วก็ช่วยทั้งประชาชนรายย่อย
ช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะคะส่วนลูกค้าบอกว่า
หากเป็นช่วงปกติไม่กล้าซื้ออาหารทะเลมารับประทาน
เพราะว่าราคาแพงแต่พอมีโครงการคนละครึ่ง
ก็เลยตัดสินใจซื้อง่ายเงินในกระเป๋าออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ
ทำให้ครอบครัวมีโอกาสได้รับประทานอาหารทะเลเพราะจ่ายเพียงครึ่งเดียว
อย่างเช่นซื้อกุ้งเนี่ยโลละสามร้อยก็จ่ายเพียงร้อยห้าสิบถูกไหมคะ
หากมีโครงการดีแบบนี้ก็อยากให้ขยายออกไปนะคะ